คุณผู้ชมคะวันนี้อังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ประกาศล่วงหน้ากันไปแล้วว่า
วันนี้จะรวมใจกันทั่วประเทศภาครัฐภาคเอกชนกรุงเทพก็ดีต่างจังหวัดก็ดี
ที่จะรวมใจกันรวมพลังแห่งความพักดีนะคะโดยที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นคนนำร้องเพลงชาติ
แล้วก็เพลงสันเสริญพระบารมีรวมถึงถวายสัตว์ปฏิญาณ
แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะพื้นที่สนามย่าด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
เต็มไปด้วยข้าราชการกว่า สามพัน คนนะคะที่มาร่วมกัน
เพื่อที่จะทำกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดีค่ะ
จากการที่รัฐบาลกำหนดจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี
ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพปีที่แปดสิบ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ธรรมเนียบรัฐบาลจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะ
เพื่อร่วมกับทุกหน่วยงานทั่วประเทศค่ะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะนำคณะรัฐมนตรีนะคะ
เข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมี
ในเวลาแปดนาฬิกาค่ะพร้อมกับกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ต่อหน้าพระบรมชายลักษณ์บริเวณสนามด้านหน้าด้านหน้า
ตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ สำหรับบรรยากาศในขณะนี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมความพร้อม
ขณะที่ตัวแทนหน่วยงานต่างที่เข้าร่วมกิจกรรมในธรรมเนียบรัฐบาลก็ทยอยเดินทางถึงบริเวณธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
โดยในกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็มีผู้ร่วมกิจกรรมกว่า สามพัน คนค่ะ
จาก สามสิบสอง หน่วยงานในสังกัดกรมกองและองค์กรมหาชนของสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็แต่งกายด้วยชุดดำสุภาพค่ะ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณสะพานชมัยมรุเชษกลุ่มประชาชนนะคะได้
ในมือก็ชูพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้าเพื่อรอร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็เจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลก็ได้มีการอนุญาตให้ประชาชนที่มายืนรออยู่ที่ด้านหน้ารั้วทำเนียบรัฐบาลนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
นาทีแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมในเวลาแปดนาฬิกาค่ะ

รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ